ไปดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดน่านนะฮะเช้าวันนี้
เนี่ยน้ำในแม่น้ำน่านลดลงแล้วแต่ว่าใน
เทศบาลเนี่ยน้ำกลับเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นเดียวกัน
กับที่อำเภอนาเหลืองที่ตำบลนาเหลืองอำเภอเวียงสา

ติดตามพร้อมกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานจากอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านครับ

อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ

ก็ได้ไหลเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
และมีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ

ในบริเวณบ้านป่าคาตำบลนาเหลือ

พบว่าระดับน้ำนั้นได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็เป็นอิทธิพลของน้ำน่าน
เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับ
ซึ่งขณะนี้ได้มีบ้านเรือนของประชาชน

มีความเสียหายไปแล้วประมาณสามร้อยหลังคาเรือนนะครับ
มีชาวบ้านหลายร้อยคนได้รับผลกระทบนะครับ

ก็ต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออก

ที่มีลักษณะเป็นที่ต่ำนะครับ

ขณะที่น้องคนนี้นะครับ
คือเขาก็บอกว่าตอนนี้นะครับบ้านของเขานั้น
ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งวิธีที่เขาจะช่วยเหลือตัวเองได้

เพื่อหนีน้ำที่มันอาจจะท่วมสูงกว่านี้ครับ

ต่อเนื่องครับขึ้นมาตลอดครับ

ตอนนี้ก็ประมาณหัวเข่าแล้วครับ ครับ

เฉลี่ยมันเพิ่มขึ้นชั่วโมงละกี่เซนนะครับ

ก็เตรียมพวก

ที่ตลาดเช้าในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับซึ่งเป็นตลาด

ซึ่งในตรงนี้ชาวบ้านก็จะต้อง

ย้ายจากที่ขายจากตลาดที่อยู่ด้านในนะครับออกมาอยู่ฝั่งริมถนนนะครับ
เนื่องจากว่าในตลาดนั้นถูกน้ำท่วมไปจนเต็มพื้นที่แล้วนะครับ
มีความสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ
แล้วก็จากการที่ผมได้พูดคุยกับชาวบ้านนะครับ
ก็บอกว่าน้ำนั้นได้เพิ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อคืน
ตั้งแต่เวลาช่วงหนึ่งทุ่มจนถึงขณะนี้นะครับ
พบว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งน้ำที่มานั้นก็มาจากแม่น้ำน่านมุดตามท่อขึ้นมานะครับ
ซึ่งสวนทางกับระดับน้ำที่ผมได้ไปสำรวจเมื่อช่วงเช้า
ที่ บริเวณที่วัดน้ำนะครับ
พบว่าระดับน้ำในแม่น้ำนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเมื่อวานนะครับมีความสูงประมาณแปดเมตรห้าสิบเซนติเมตร
แต่ว่าช่วงเช้าวันนี้นะครับระดับน้ำอยู่ที่ประมาณแปดเมตร